ส่วนเรื่องนี้ค่ะคือต้องเตือนต้องเตือนจริง
ว่าอย่าลอกเลียนแบบอย่าทำตามและเป็นอุทาหรณ์จริง

เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเอ็ดปี
ไม่รู้ไปนึกพิเรนอีท่าไหน
ที่อวัยวะเพศของตัวเอง

แล้วเอาออกไม่ได้แล้วไม่กล้าบอกใครทนอยู่แบบนั้น
ทนจนทนไม่ไหวเพราะมันเริ่มอักเสบเริ่มเจ็บเริ่มเน่า
สุดท้ายคุณผู้ชมยังไม่รู้เลยนะว่าจะต้องตัดอวัยวะเพศทิ้งหรือเปล่า
เพราะทิ้งเอาไว้นานหกวันจนเน่า เพราะเอาออกไม่ได้ โอ้โห

ตอนที่กู้ภัยกำลังตัดเหล็กเกลียวออกจากอวัยวะเพศของผู้ชายคนหนึ่ง
ตัดแต่เหล็กนะ ตัดแต่เหล็กค่ะตอนแรกพยายามเอาเหล็กออกก่อนค่ะ ครับ
เหตุการณ์นี้นะคะคือวันอาทิตย์ที่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามตอนห้าทุ่มอันนี้คือเหล็กเกลียวนะคะ ตัวอย่างอันซ้ายนี่คือตัวอย่าง
ตัวอย่างที่เขาใส่เข้าไปยัดเข้าไปในอวัยวะเพศเขาไม่ใช่ของอันนั้น
ไม่ใช่ของอันที่เกิดเหตุบางคนนึกไม่นึกไม่ออกว่าเหล็กเกลียวหน้าตาเป็นยังไง
อันแบบเนี้ยใช่ค่ะสิบสองมกราคมหกสามเมื่อวันอาทิตย์ห้าทุ่ม
ทางโรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านถนนรามอินทราโทรให้กู้ภัยมูลนิธิร่มใส่
ช่วยหน่อย ช่วยตัดท่อเกลียวและหัวน็อตที่อวัยวะเพศของผู้ชายคนหนึ่งอายุ
สาเหตุก็คือเกิดมีอารมณ์แล้วเอาท่อเกลียวตัวเนี้ยใส่ไปในอวัยวะเพศของตัวเอง อ่า
ใช้เวลาอยู่สามชั่วโมงนะคะถึงจะเอาออกได้อะค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับทางกู้ภัยที่ไปช่วยนะคะ
นายเอกสิทธิ์บัวประทุมเขาบอกว่าเมื่อวานนี้
หนุ่มคนนี้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลขอให้ช่วยตัดเหล็กเกลียวออกจากอวัยวะเพศให้หน่อย
ใส่เข้าไปเมื่อหกวันก่อน หกวันแล้วโอ้โห
ถอดออกเองไม่ได้เพราะว่าท่อเหล็กเกลียวขนาดเล็กพอบีบรัดเนี่ย
อวัยวะเพศเริ่มเน่า ก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลในจังหวัดชนบุรี
หมอบอกช่วยไม่ได้เพราะว่าเครื่องมือไม่พร้อมหมอก็เลยนัดให้ผ่าตัดสิบสี่มกราคม
ก็คือวันถัดไป แต่หนุ่มคนนี้เขาบอกไม่ไหวจริงจริง ครับ
มันเจ็บมากปวดมากแล้วมันเริ่มเน่าเน่าถึงขั้นมันเริ่มมีกลิ่นนะคะ
เลยตัดสินใจไปโรงพยาบาลอีกที่หนึ่งแถวแถวรามอินทรา หมอก็ไม่มีเครื่องมือตัดเหล็กไงคะ ครับ
เพราะว่าท่อเหล็กเนี่ยมันหนาประมาณสามมิลลิเมตรได้อ่าใช่มันต้องใช้เครื่องมือ
ใช่กู้ภัยก็เลยต้องไปช่วยค่ะ
รุ่นอายุประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดปีครับ แล้วก็ลักษณะก็อวัยวะเพศครับถูกสวมอยู่ในท่อเหล็กแบบปีเกลียวครับ
แล้วก็บวมแดงมีหนองนะครับ
ครับก็เขาบอกมาห้าหกวันแล้วประมาณห้าหกวันแล้วติดอยู่ครับ

ตอนแรกไปผมก็คิดว่าเป็นเป็นคนวิกลจริต ทำแบบทำอะไรเล่นไปไม่ไม่รู้ไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เราไปเจอก็ลักษณะก็ปกตินะครับ
คนปกติ ก็เลยไม่ได้คิดว่า สงสารครับสงสาร
ทรมานครับ ใช่ครับอายุยังน้อย โอ้โหจากการตรวจสอบข้อมูลนะคะ
ครับหนุ่มคนนี้เขาเป็นลูกเรืออยู่ที่ชนบุรี
ก่อนหน้านี้เคยสวมใส่ท่อเหล็กแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วตอนนั้นน่ะใส่ไปแล้วมันถอดออกได้อืม
แต่ครั้งนี้มันถอดออกไม่ได้ด้วยความที่อายไม่กล้าไปหาหมอก็ปล่อยทิ้งไว้เรื่อย
จนอวัยวะเพศเริ่มเน่าแล้วมันเจ็บมากจนทนไม่ไหวก็ต้องไปหาหมอ
พอตัดเหล็กออกมาได้เนี่ยค่ะคุณหมอบอกว่าอยู่ระหว่างประเมินนะคะ
ว่าจะต้องตัดอวัยวะเพศทิ้งหรือเปล่านะคะเพราะว่ามันเน่ามากจนไม่สามารถรักษาได้
โอ้โห อ่า โอ้โหแล้วอายุแค่ยี่สิบเอ็ด
กู้ภัยที่ไปช่วยเนี่ยบอกว่าไม่เคยเจอเลยเหตุการณ์แบบเนี้ยครับ
ปกติก็แหวนที่นิ้วเนอะใส่แหวนแล้วก็นิ้วบวมเอาออกไม่ได้อะไรแบบเนี้ย
กู้ภัยเขาเลยบอกอันนี้ที่โพสต์นะคือไม่ได้อยากจะประจานอะไรผู้เสียหายเขานะ
ครับแต่อยากเตือนว่าต้องระวังจริงจริงเป็นอุทาหรณ์นะคะ
คือเรื่องนี้ผมว่าใครได้ยินได้เห็นข่าวก็ขำไม่ออก โอ้จริงจริง
เพราะว่ามันน่าเห็นใจนะครับคือมันก็ผิดพลาดกันได้แหละ
เขาก็คงไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบถึงขั้นนี้นะครับก็ขอให้ปลอดภัยกันแล้วกัน นะ นะ ค่ะ